หน้าร้อนแบบนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมอยากจะชวนเราไปสัมผัสความร้อน
หรือว่าสัมผัสบรรยากาศดีที่ไหนกัน
ลองส่งมาบอกกันหน่อยอย่างที่ส่งกันมาเยอะแยะหลากหลายข้อความ
แต่ว่าหน้าร้อนเนี่ยไม่ใช่แค่เราร้อนนะ
สิงสารสัตว์มันก็ร้อนเป็นเหมือนกัน
มันก็จะต้องหาที่หลบร้อน
แต่ที่ที่หลบร้อนเนี่ยมันไม่ใช่ที่ที่มันควรจะอยู่
เพราะมันหนีเข้ามาที่บ้านมนุษย์

คุณค่ะไปดูกันที่บ้านเล็กที่เจ็ดสิบห้าหมู่สอง
ซอยตลาดนัทธกรวดนะคะอยู่ที่ตำบลเหนือคลอง
อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี มาพร้อมกับเจ้าของบ้านและ พี่เจ้าหน้าที่กู้ภัย ครับ นี่
มาที่บ้านนี้อย่างรวดเร็วเนื่องจากว่าได้รับแจ้งจากเจ้าของบ้านว่า
พบเจ้าตัวเงินตัวทอง
มันหลบร้อนมานอนอยู่ในบ้าน

นี่มันหลบเข้าไปอยู่ใต้ตู้

มันซ่อนตัวอยู่ใต้ตู้

โอ้นี่ไงเจอจริง
จิ้งจกบ้าอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้
ความยาวเนี่ย หนึ่งจุดห้า เมตร
ตัวใหญ่อะใหญ่เลยอะ
แล้วก็นอนหลบอยู่ใต้ตู้เก็บของนอนนิ่งไม่ไหวติง

นอนแบบว่าฉันสบายแล้วนอนแบบไม่อยากให้ใครเห็นไม่อยากให้เจ้าของบ้านตื่นกลัว
ก็เลยแอบอยู่ในนี้แบบเงียบ แต่พี่เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเริ่มปฏิบัติการจับเจ้าตัวร้าย
วายร้ายตัวนี้โดยการใช้นี่ค่ะไม้ยาวผูกเชือกแล้วก็ทำเป็นบ่วงใช่ไหม
เวลาเขาจะจับพวกสัตว์เลื้อยคลานอย่างนี้เขาจะทำเป็นบ่วงแล้วคล้องไปที่คอของเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้
หลังจากนั้นพอคล้องค่อยลากออกมาลากออกมามาไม่เอาไม่ไปมาไม่อยากไปเลยมา
ไม่เอาอยู่ตรงนี้ได้ไหม มา นี่ไงนี่ไงดูขัดขืนเนี่ยนะ
สุดท้ายค่ะก็ต้องใช้แรงกันนิดนึงดึงดันกันไปดึงดันกันมา
น้องตัวเงินตัวทองนี้ก็ดูไม่ค่อยได้ขัดขืนอะไรเท่าไหร่แต่ก็แหมไม่ค่อยอยากจะไปตรงนี้สบายดี
มันเย็น แดดข้างนอกมันร้อนไม่อยากจะไปอาบแดดกลัวผิวเสีย
นะคะแต่ว่าเจ้าของบ้านค่ะคุณป้าสมศรีเขาบอกว่าคือตอนที่เจอเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้เนี่ยนะ ยังไง
ตกใจมากสิคะคุณ ตกใจสุดขีดไม่รู้จะทำยังไงดีกำลังยืนทำกับข้าวอยู่
ป้องเป้งป้องเป้งหันมาจ๊ะเอตัวเงินตัวทองวิ่งออกมาจากคูน้ำหลังบ้าน
แล้วก็มันมันเห็นคนมันก็คงตกใจอะคุณด้วยความตกใจคุณป้าเจ้าของบ้านวิ่งออกจากบ้าน
ส่วนตัวเงินตัวทองวิ่งเข้าบ้านค่ะคุณ คนละทิศคนละทาง
วิ่งหนีไงแล้วคุณป้ามันนึกได้อ้าวนั่นบ้านฉันวิ่งกลับเข้ามาในบ้านดีกว่า
สุดท้ายมันก็เลยอยู่ในบ้านกับคุณป้าคุณป้าก็เลยต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะฮะ
บอกเลยว่าจะหลบที่ไหนก็หลบได้แต่ไม่ใช่ที่บ้านมนุษย์
สุดท้ายก็โดนจับเนี่ยก็เดี๋ยวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติตามคูคลองนะคะ

ทำไมไม่เอามือไขว้หลังดี

แล้วก็แบบหน้าทิ่มลงแบบนี้
แต่ชาวบ้านเขาก็เชื่อกันว่าตัวเงินตัวทองเข้าบ้านเนี่ยหมายถึงอะไร
โชคลาภให้โชคให้ลาบใช่ไหม
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้โชคได้ลาบหรือเปล่า
แต่ว่าโชคโชนอะดูแล้ว เอากลับไปปล่อยคืนสู่
ธรรมชาติเถอะมันล่มลื่นที่สุดแล้ว แต่สงสารมันน่ะรีบไปปล่อยมันนะ บางที
มันก็หลุดมาแบบนี้ตกอกตกใจมันก็วิ่งหนี

ซ่อนตรงไหนมันก็หลบเข้าไป คุณลองคิดสิผัดกับข้าวทำข้าวหันมาเฮ้ย ต้องตะโกนว่ายังไง ตัวอะไร เออมันน่าตกใจจริงอะ แล้วก็วิ่งไงต่างคนต่างวิ่ง
คนวิ่งออกตัวเงินตัวทองวิ่งเข้าบ้าน สุดท้ายก็ต้องแยกย้ายกันไป

เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตัวเองนะคุณผู้ชม